สี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับมี
ตำรวจนายหนึ่งขี่จักรยานยนต์ฝ่าสายฝนไปนะฮะ
แล้วก็ไปถูกรถเฉียวชนจนล้มคว่ำแล้วก็เสียชีวิต
นะครับค่ะในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยแหละฮะบนทางที่เป็น
สะพานต่างระดับถนนราชพฤกษ์นะครับ
ก่อนถึงทางเบี่ยงลงรัชดาท่าพระนะครับ
พื้นที่รับผิดชอบของสอนอตลาดพลู
ตอนนี้ตำรวจต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็เลยขอความร่วมมือว่าใครผ่านไป

เอามาเป็นหลักฐานให้หน่อยว่ารถคันไหนชนแล้วก็หนีไปนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือร้อยตำรวจรีพีรเดชเภาศรีนะครับ
มีตำแหน่งเป็นรองสารวัตรสอบสวน
ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ธุรการงานสอบสวน
ของสนภาษีเจริญนะฮะ

กำลังฝนตกนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นถนนสี่เลนที่ช่องทางเดินรถที่สามเนี่ย
ร้อยตำรวจรีพีรเดช เสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
แต่ว่าเป็นชุดที่เป็นกางเกงยีนขายาวนะครับเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินนะครับ
แล้วคลุมทับด้วยเสื้อกันฝนนะฮะแต่ว่าท่านเป็นตำรวจนะฮะ
สภาพศพก็มีบาดแผลที่ใบหน้าซีกซ้ายนะครับ

คือกู้ชีพมาถึงเนี่ยพยายามช่วยปั๊มหัวใจแล้วแต่ว่าไม่ทันนะฮะ

ห่างไปสักสิบเมตรนะครับที่ช่องทางเดินรถซ้ายสุด
มีจักรยานยนต์ของผู้ตายอยู่นะครับ
เป็นจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีน้ำเงินนะครับเป็นจักรยานรถใหม่นะฮะที่ยังไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ
ก็มีลักษณะร่องรอยถูกชนตรงท่อไอเสียฝั่งขวานะครับไฟเลี้ยวด้านหน้าด้านหลังซ้ายก็หักนะครับ
แล้วก็มีหมวกสายตรวจสีทองของผู้ตายเนี่ยตกอยู่หนึ่งใบ
หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ประสานไปยังญาตินะครับ
เมื่อภรรยากับลูกชายมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
มาถึงร่างของร้อยตรีพิรเดช
ถึงกับร้องไห้เป็นลมเลยนะฮะตอนที่เห็นร่างที่เสียชีวิตอยู่กลางถนนนะครับ
มีข้อมูลจากผู้ที่ผ่านมาตอนนั้นบอกว่า
แต่ไม่ทันสังเกตแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ
นี่ภรรยาก็ล้มเป็นลมไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เลยต้องหาแล้วครับว่าตกลงแล้ว
มีคู่กรณีไหมคู่กรณีเป็นใครกันแน่จะใช่แท็กซี่สีเขียวเหลืองหรือเปล่า
นะฮะหรือว่าคันไหนนะครับที่เฉียวชนรถจักรยานยนต์ของร้อยมตรีพิรเดช
แล้วก็หลบหนีไป วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชมครับ คุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ไปเป็นสะพานทางยกระดับช่วงทางโค้ง
มีร่องรอยการเฉียวชนอยู่ที่ข้างทางด้วยนะครับกล้องวงจรปิดเนี่ย มันเห็นเฉพาะช่วงตีนสะพาน
ซึ่งมันอยู่ไกลจากจุดเกิดเหตุที่อยู่บนสะพานนี่ร่องรอยอยู่ตรงนี้นะฮะ การเฉียวชนกับ ขอบสะพานตรงนี้
ภูมิกับการสอนอตลาดพลูบอกกับเราว่าเมื่อคืนนี้ตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาสองจุดนะครับ
เป็นภาพบนสะพานยกระดับก่อนถึงจุดที่เกิดเหตุ แต่มันมีแสงไฟจากรถที่วิ่งไปมาส่องเข้าหากล้อง ค่ะ
ภาพมันเลยไม่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับรถจักรยานยนต์ของร้อยตรีพีรเดช
ตอนนี้ก็ให้ชุดสืบสวนเนี่ยลงไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมแล้วนะครับเพื่อหาเบาะแสของคู่กรณีนะครับ
เบื้องต้นยังไม่ได้สรุปนะครับว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุจาก
การถูกเฉียวชนมาก่อนหรือไม่ แล้วช่วงเกิดเหตุฝนมันก็ตกด้วย อาจเป็นไปได้ที่ถนนลื่น ค่ะ ไปไล่กล้องที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ แล้วก็ได้มาสองตัว ค่ะ
แต่ยังไม่ชัดเจน ตัวแรกเนี่ยมันยังคุมไม่ถึงจุดที่เกิดเหตุ เป็นเป็นส่องไปที่ก่อนรถจะมาถึง แต่เป็นแสงไฟซะเยอะ อีกตัวนึงก็พอเห็นแต่วันไม่
ยังไม่ชัดเจนเพราะมันไกล มันสะพานราชพฤกษ์เนี่ยมันหาที่ติดกล้องยาก ติดตามจากไกลเห็นจะเห็นไกลก็ยังไม่ชัดเจน ก็ให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยไปไล่กล้องที่อื่นดูอีกทีว่ามี
ใกล้เคียงก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุว่าเป็นยังไง

ครับ และจากข่าวที่ออกไป
ว่าเป็นรถแท็กซี่สีเหลืองเขียวอันนี้ข้อมูลนี้ชัดเจนไหมคะ ยังไม่ชัดเจนเพราะกล้องเนี่ยมันยังไม่เห็นไม่ชัดเจนว่าเป็นสีอะไรยังไง ด้วยความ คาดว่าจะเป็นแท็กซี่ แต่เป็นรถแท็กซี่ คาดว่า มันมีคู่กรณีแน่นอนไหมหรือยังไงไหมคะที่มันจะเชื่อมโยงได้ ยังไม่ชัดเจนนะที่เกิดเหตุว่ากลางคืนก็ให้ทางร้อยเวรกับทางฝ่ายสืบสวนมาช่วยหาหลักฐานเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบหลักฐานให้ชัดนะครับว่ามีคู่กรณี

วันนี้ญาติไปรับศพของร้อยมตรีพิรเดชแล้วนะครับ
นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดจันทร์ประดิษฐาราม
นี่คือจักรยานยนต์ที่ขี่ไปเมื่อคืนนะฮะ

โอ้โห คือร้องไห้กอดญาติเลยนะฮะทันทีที่เห็นศพตอนที่รับมาที่วัดจันทร์ประดิษฐารามนะครับ
ภรรยาเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้สามีไปรับเธอจากที่ทำงานกลับมาที่บ้านแล้วสามีก็ออกไปหาเพื่อนอีกรอบหนึ่ง

นี่ฮะตอนนี้ศพมาถึงวัดนะครับ ซึ่งพอสามีออกไปหาเพื่อนอีกรอบนึงเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งต้องรอว่ามีคู่กรณีไหมแต่เธอเชื่อว่าต้องมีคู่กรณีอย่างแน่นอนนะครับ
คู่กรณีคนไหนที่ก่อเหตุอยากให้ออกมารับผิดชอบนะครับหรือคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
ถ้ามีกล้องหน้ารถกล้องหลังรถเนี่ยช่วยเอามาให้ครอบครัวเธอหน่อย

อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับสามี
อยากได้ตรงนี้ใครที่พอจะรู้มีหลักฐาน
บอกแสว่าเออมันมีกล้องหน้ารถเห็นว่าเออขนาด ใช่ใช่ใช่ก็ฝากบอก ก่อนเกิดเหตุ

มาไอ้นี่หน่อยแล้วกันมาดูแลหน่อยแค่นั้น
เพราะยังไงต้องตามเจอล่ะพูดถึงนะใช่ไหมมันมันไม่มันไม่นั่นหรอก
เราคิดว่าเขาอาจจะไม่รู้หรือว่า คือเหมือนกับว่าคิดไม่ถึงว่าจะเสียชีวิต
หรืออะไรอย่างนี้แบบไปตั้งหลักหรืออะไรประมาณนั้นน่ะนะ

แต่ถ้าเขาลื่นล้มเองมันจะไม่เป็นรูดิ
ถูกไหมที่หัวเขาจะไม่เป็นรูดิรูโบอะ ใช่ไหมถ้าเขาล้มเองอะ ใช มันต้องรถคันใหญ่ ใช่ อืม อันนี้คือสภาพ ศพที่เราเห็น่ เนี่ยบริเวณท้ายทอยเหรอ
เนี่ยข้างหลังแล้วหน้าก็ หมดเลยอะ มันต้องเป็นรถคันใหญ่ชนเนี่ยปุ๊บเจาะ
ลากอย่างเงี้ย แล้วมันมันก็ตามเจ็บตามตายตามเขาไปเอง
ไม่มีใครตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุเราเข้าใจอยู่อะที่
แค่นั้นเองก็มาคุยมาอะไรกันก็แค่นั้นอะ
ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดก็มายอมรับผิดว่าอะไรแค่นั้น
ตามหน้าที่ของคนทั่วไป แล้วแต่น้ำใจของเขาอะไรอย่างเงี้ย
พวกเราไม่ได้อะไรอย่างนี้ชีวิตคนมันไม่ได้อยู่ที่เงิน
มันอยู่ที่สำนึกของการเป็นคน ถูกไหม
เอาเงินร้อยล้านมาแลกกับชีวิตคนมันก็ไม่ได้เอาชีวิตคนดีกว่าพวกเรา
ญาติญาติก็มาจากเพชรบูรณ์นะฮะมาเคารพศพนะครับวันนี้นะฮะ
ทางครอบครัวก็เลยฝากบอกนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาเมื่อคืนนี้นะครับ
ประมาณสี่ทุ่มครึ่งบนสะพานต่างระดับถนนรัชพฤกษ์
ก่อนถึงทางเบี่ยงลงรัชดาท่าพระนะครับถ้ามีกล้องวงจรปิด
หรือว่ามีกล้องหน้ารถกล้องหลังรถตรงไหนนะครับ
ครอบครัวอยากจะได้หน่อยจะได้เห็นเหตุการณ์ให้ชัดเจนว่าตกลงแล้วเป็นอุบัติเหตุจริง
หรือว่ามีคู่กรณีมาเฉียวชนก่อนกันแน่นะครับ